โอ้โหเรื่องของความอิ่มอร่อยเรื่องของอาหารเนี่ยต้องยกให้เรา

เพราะว่าเรามีมานำเสนอเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไปแอบไปจิ๊กมา

โอ้โหแล้วนี่จะพาไปทานก๋วยจั๊บ

แต่ไปกลางวันนี่คุณจะได้ทานของอร่อย

ย่านนี้เขาบอกว่ากลางวันเนี่ย
ก็มีร้านก๋วยจับสูตรเด็ดซ่อนตัวอยู่
โอ้โหเขาเอาก๋วยจับน้ำข้นสูตรอาม่าเลยนะ
มาปรับปรุงสูตรผสมผสานเข้ากับขาหมูพะโล้สูตรอาม่าอีกที
เรียกได้ว่าอาม่าให้หมดจริง
สูตรเข้มข้นของน้ำพะโล้แล้วก็ก๋วยจั๊บครับ
ก็บอกว่าเป็นสูตรที่มีมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว

เด็ดความเก่าของก๋วยจั๊บในตำนานร้านนี้คือน้ำซุปที่เข้มข้น
สมกลมกล่อมกับเครื่องเทศหลายชนิดครับ
เครื่องปรุงสูตรพิเศษของทางร้าน
และทีเด็ดที่ไม่เหมือนร้านไหนอย่างที่บอก
มีส่วนผสมของน้ำขาหมูพะโล้ในนี้
มันจะให้ความหวานอร่อยแล้วก็หอมด้วยนะครับ
อร่อยนัวกลมกล่อมไม่เหมือนใครเขาว่าอย่างนั้น
แล้วยังไม่หมดนอกจากนี้แล้วยังมีความแน่นของทั้งเครื่องใน
ก็คือ ไส้หัวใจลิ้นกระเพาะหมูชิ้นหมูยอหนังหมูเลือดแล้วก็เต้าหู้โอ้จัดหนักจัดเต็มครับดูตามภาพเลยสิครับหมู กรอบนี่ก็ฝาลงไปนะกรอบกลับกรอบกลับ แต่ละอย่างนะ ครับเขาพิถีพิถันอืมหมูกรอบ อื้อฮือ โอ้โฮ ไข่ อื้อฮือ หมูโอ้โฮ
เค้าพิถีพิถันในการต้มกับไบเตยเพื่อลดความขาว
ก่อนที่จะทานเนี่ยต้องเอาไปลงต้มกับน้ำพะโล

กัดเข้าไปมันจะได้มีกลิ่นพะโล้เข้าไปด้วยนะครับ

โอ้โหเขาบอกว่าเด็ดมากก็คือหมูหวานหรือว่าบะเต็ง

หรืออีกอย่างก็คือหมูคั่วซีอิ๊ว

อีกหนึ่งทีเด็ดเลยนะที่บอกว่าร้านนี้เขาใส่ใจก็คือ

เขาบอกเลยว่าเต็มคำไม่เละไม่จับกันเป็นก้อนนี่แบบนี้
ในจังหวะที่เขากำลังลวกเส้น
พอลวกเสร็จแล้วทำยังไงไม่ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ครับ

หม้ออันนี้จะเป็นหม้อที่เก็บอุณหภูมิของตัวเส้นเอาไว้ให้มันพอเหมาะพอเจาะพอดี
เพราะว่าถ้าบางทีไปไว้ในหม้อธรรมดามันเย็น

ไปกันเลยครับที่ร้านเชฟทรงอาซีเอย่านพระรามเก้านะครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสามทุ่ม

ก็ติดตามกันได้รายการนี้มีทุกอย่างจริง

มานำเสนอในทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกา

คุณผู้ชมจะได้เจอกับอะไรบ้าง

ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนเจ้าเก่าหกสิบปี
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุ

เพราะว่ามีคนมาชิมเยอะแยะมากมาย
ส่วนนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้น

เป็นเย็นตะโฟใส่ปลาหมึกกรอบอาเจนติน่า
เป็นอันเจนน่าด้วยไงอะ

เสิร์ฟความอร่อยมานานถึงห้าสิบปีแล้ว

แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เส้นนุ่มเจ้าเก่ายี่สิบเอ็ดปี
จากร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ตลาดราชวัฒน์

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของกินที่น่าติดตามนะครับ
ติดตามกันได้เสาร์นี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สิบเอ็ดโมงตรง

สามสิบสองโอ้โหต้องบอกเลยว่า
วันเสาร์ไทยรัฐเนี่ยมีรายการน่าดูตั้งแต่เช้าเลยนะคะ

นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมในช่วงวันหยุด